เพราะว่ารายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีรับเรื่องนี้ไว้
แล้วก็เสนอเรื่องราวครอบครัวหนึ่ง
ที่ออกมาร้องเรียนว่าน้องชายขี่รถจักรยานยนต์
และถูกรถจักรยานยนต์อีกคันปาดหน้า
ทำให้รถจักรยานยนต์ของน้องชายเสียหลัก
และหลังจากนั้นมีรถพ่วงมาทับร่างของน้องชายจนเสียชีวิต
เขาบอกว่าคันที่ปาดหน้าคือคันสีเขียวเนี่ย
คันที่คนขับรถสีเขียวมาปาดหน้ารถจักรยานยนต์น้องชายของเขาเห็นไหมฮะ
และเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์น้องชายล้ม
แล้วตัวน้องชายโอ้โหมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถพ่วงพอดี
รถพ่วงทับจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุก็ไปต่อเลยค่ะไม่ได้ให้การช่วยเหลือ
นะครับก็นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ของพลเมืองดี

ขณะเกิดเหตุการณ์ที่นายประสิทธิ์คำศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์มาเส้นทางตรง
และหลังจากนั้นนะครับก็มีรถจักรยานยนต์ผู้ชายขับ
ผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวมาตัดหน้า
จนทำให้รถทั้งสองคันล้มนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
กระทั่งครอบครัวของนายประสิทธิ์ได้ออกมาโพสต์
ซึ่งเป็นคู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์เฉียวชนรถของผู้เสียชีวิต
มาดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
และไม่มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือคนเจ็บทำให้เสียชีวิต
ซึ่งนายประสิทธิ์ผู้เสียชีวิตมีลูกเล็กสองคนที่ต้องดูแลนะครับ
ล่าสุดนายอดุลแสงนาคพานายรุ่งโรธแสงนาคหรือว่าแน็กลูกชาย
เดินทางเข้ามอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัย
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรช้างใหญ่จังหวัดพระนครสิทธิยาแล้วนะครับ
พร้อมรับสาภาพว่าเพราะทนแรงกดดันไม่ไหว
เนื่องจากต้องหลบซ่อนอยู่ในเรือและพายเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
จึงได้ให้พ่อพาเข้ามอบตัวครับ
ซึ่งทางตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดฐานขับรถในทางโดยประมาท
เป็นเหตุให้เฉียวชนมีผู้ถึงแก่ความตาย
สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและหลบหนี
ทีนี้เรื่องของการชดใช้เยียวยาก็ต้องว่ากันต่ออีกนะครับ